เขาเอากล่องรับบริจาคเนี่ยไปวางในที่ต่าง
ปรากฏว่าตอนที่เจ้าหน้าที่จะมาขอรับกล่องเนี่ย

ไปขอตรวจสอบดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ก็พบว่ามีวัยรุ่นชายคนหนึ่งมารับกล่องไปนะครับ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในสำนักงานการประปาจังหวัดชนบุรีนะครับ
มีผู้ชายสวมเสื้อยืดสีดำยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์
เข้ามาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ขอเก็บกล่องบริจาค
ที่เป็นของมูลนิธิคริสเตียนเพื่อเด็กพิการ
เป็นองค์กรเอกชนสาธารณประโยชน์นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เห็นผิดสังเกตดูท่าทางไม่น่าจะใช่คนของมูลนิธิ
ก็เลยโทรไปสอบถามได้ความว่าไม่ได้ส่งคนมาเก็บกล่องบริจาคของมูลนิธินะ
ซึ่งขณะกำลังสอบถามทางโทรศัพท์นะครับ

ก็เลยเดินออกไปแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปเลย
ก็หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
นายวิทยาหมื่นสอนเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิคริสเตียนเพื่อเด็กพิการ
ไปแจ้งความไว้ที่สพสัตหีบ
ระบุว่าถูกคนร้ายสวมรอยเป็นเจ้าหน้าที่ไปเก็บตู้รับบริจาคเงินของมูลนิธิ
ที่นำไปตั้งยังสถานที่ต่างไปเก็บมาแล้วหลายที่
จนทางมูลนิธิเขาได้รับความเสียหายก็เลยขอให้เร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีหน่อย
คือโชคดีบางที่เขาไหวตัวทันก็ไม่ได้ไปบางที่เขาให้ไปก็ได้เงินไปเลย
พฤติกรรมก็คือคนร้ายคนนี้จะขี่จักรยานยนต์ตระเวนไปตามร้าน
ไปดูว่าที่ไหนมีกล่องรับบริจาคของมูลนิธิหรือไม่
หากมีก็จะแจ้งว่าตัวเองเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิมาขอเก็บกล่องแล้วก็จะหยิบเงินจากกล่องบริจาคออกไปนะครับ
หลังจากรับแจ้งแล้วตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามร้านที่คนร้ายเอาของไปเอาเงินไปจนรู้ว่าเป็นวัยรุ่นชายอายุสิบเจ็ดปีนะฮะ
ใบหน้าจากฐานประวัติตำรวจเนี่ยตรงกับบัตรประชาชนที่คนร้ายนำไปให้เจ้าของร้านแต่ละร้านเพื่อขอเก็บกล่อง
เหมือนกับแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าผมมีบัตรประชาชนนะมาขอเก็บกล่อง
ตอนนี้กำลังติดตามตัวอยู่นะครับแต่ก็แจ้งเตือนกันไว้ถ้าใครจะมาขอเก็บกล่องรับบริจาคอะไรเนี่ยตรวจสอบให้ชัด